ที่จังหวัดระยองมีอุบัติเหตุนะครับรถเนี่ยเฉียวชนกัน
จากนั้นเสียหลักนะครับไปชนกับป้าย
ป้ายเนี่ยเขียนว่าลดความเร็วป้ายพังเสียหายยับเยินนะครับคุณผู้ชม

ช่วงหัวค่ำนะครับสองทุ่มสี่สิบนาที
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนสายสามสอง

หลังเกิดเหตุเนี่ยโอ้โหเสียหายครับ
อย่างที่บอกนะฮะนอกจากเสาป้ายบอกลดความเร็ว
เหลือแค่ซากเนี่ยนะครับมีถังขยะถูกชนขาดครึ่งฮะ
เสาไฟครับเสียหายไปหนึ่งต้น
พื้นถนนมีรอยรอยรถอันนี้คืออะไร
ก่อนอันนี้เป็นอะไรเนี่ย รถอะไรเนี่ยความอ่านป้ายไม่รู้เรื่องแล้วอะ

แล้วก็ตามมาด้วยรถเสียหลักนะฮะเสียงดังสนั่นเลยตามที่ปรากฏในคลิปเลยนะครับ
พอออกมาดูพบคนขับนะฮะแต่ว่าไม่ได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้ครับกระบะคันดังกล่าวนั้นเฉียวชนกับกระบะอีกคันนึงนะ
คือภาพมันอยู่มุมนู้นนะครับมันไกลนะครับ
ก่อนจะเสียหลักพุ่งเข้ามาชนป้ายอย่างที่เห็นนะฮะ
ตำรวจก็ มีทรัพย์สินราชการเสียหายนะครับตำรวจก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายในส่วนนี้นะฮะ
ในส่วนของคนขับนะครับ มีป้ายลดความเร็ว ในเขตชุมชนที่ติดไว้นะครับค่ะ นั่นน่ะสิ
ก็ใช้ไม่ได้แล้วแต่ว่าถึงป้ายจะไม่อยู่คุณผู้ชมครับ
ขับรถในเขตชุมชนก็ยังต้องมีการควบคุมในส่วนของความเร็วนะฮะ

ถ้าป้ายลดความเร็วใช้ไม่ได้ผลแล้วจะต้องทำยังไงดีคะ ครับ
ในเมื่อป้ายเตือนก็ถูกชนแบบนี้นะคะ